ยังอยู่ที่เรื่องของแท็กซี่แต่คราวนี้แท็กซี่ทะเลาะกัน
คือแท็กซี่คันหนึ่งต้องเรียกว่าแท็กซี่ขาจร
ไปส่งผู้โดยสารที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติปทุมธานี
พอผู้โดยสารลงปั๊บก็จะมีผู้โดยสารขึ้นใช่ไหมครับ
นี่เป็นแท็กซี่ขาจรแท็กซี่เจ้าถิ่นมาเลย
ลงเลยลงเลยผู้โดยสารลงเลย
นี่เขามีคิวเขาเสียตังค่าวินกันที่นี่นะฮะ

มันเป็นสิทธิของผมเข้าใจไหม

โอ้นี่โอ้วินนี่

เขามาเขามาส่งลูกค้าก็ให้เขารับหน่อย เออ โอเคนะ รถรถเขามีอยู่โอเคนะ โหคุณมาสร้างระบบอย่างนี้

เป็นการปะทะคารมกันระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่ขาจรกับแท็กซี่เจ้าถิ่นครับ
มีรอปภเป็นคนกลางเป็นรอปภของโรงพยาบาลมาช่วยเคลียร์ให้
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี
โชเฟอร์แท็กซี่คนอัดคลิปเล่าบอกว่าเขาขับรถมาส่งผู้โดยสารตามปกตินั่นแหละ
จากนั้นก็มีผู้โดยสารเรียกรถขึ้นต่อแต่จู่แท็กซี่เจ้าถิ่นก็เดินมาขวางแล้วก็ไล่ผู้โดยสารลง
จนเกิดการปะทะคารมกันอย่างที่เห็นทางโชเฟอร์แท็กซี่ขาจรก็เลยอัดคลิปมาโพสต์
แล้วก็ถามคำถามของเขาน่าคิดนะคุณผู้ชมฮะ เขาถามว่าทำไมที่สาธารณะจึงจอดรับผู้โดยสารไม่ได้ ค่ะ
ข้อหนึ่ง ข้อสองยิ่งน่าคิดเข้าไปใหญ่เลย วินแท็กซี่แบบนี้ต้องจ่ายเงินให้ใครครับ ครับ
นั่นน่ะสิ เออน่าคิดนะฮะทั้งสองข้อเลย